คุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมกับน้องทั้งสองท่านไปกินเตี๋ยว
แต่ว่าเราไปกันสามคนเนี่ยสั่งถ้วยเดียวก็พอ
ทำไมอะมันจะพอเหรอ กินให้หมดเถอะ

นี่ครับชามใหญ่เบอร์เรอคือ

ชื่อร้านนะชื่อร้านจะยาวหน่อยแต่บอกเลยบอกหมดเลยว่าเขาขายอะไร
ร้านคุ้มกระตังแอนสเต็กเด็กแนวบายก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่

เดี๋ยวนะคะอันนี้ชื่ออันนี้เป็นเมนูหรือเป็นชื่อร้านคะเอาให้ดี
เป็นชื่อร้านด้วยแล้วมีเมนูด้วยบอกเลยว่าเราขายอะไรบ้าง

ใช่ถนนพุทธบูชาตะบนในเมืองอำเภอเมืองพิสุนโลกครับ
ใกล้กับสะพานสุพรรณกรยานะร้านนี้เปิดมาห้าปีแล้ว
ที่มาของชามใหญ่เบอร์เรอผมต้องใช้เสียงแบบนี้ด้วย
เพราะคุณแม่เจ้าของร้านชอบซื้อชามก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาสะสมเอาไว้
นเครื่องแน่นจุใจ
ส่วนอีกเมนูคือเมนูคุ้มกระตัง
คุ้มกระตังคืออะไรเดี๋ยวจะเล่า ให้ฟังนะครับเมนูนี้เขาก็นิยมสั่งกันพี่พัฒนันเล่าบอกว่าจะทานให้อร่อยนะมีวิธีการสั่งอ้าวดอม ขวัญเลือก เส้น เลือกเส้น อามีหยก อามี ขาวอาเลือกเนื้อสัตว์ ค่ะ ครับ ค่ะ ค่ะ อะมีขาวมี ขาว เอา มีหยกมีหยก
มีให้เลือกนะมีหมูมีตับมีหมูกรอบลูกชิ้นรวมทะเลไก่ฉีกอะ สมมุติว่าเลือกแล้ว เลือกน้ำซุปต่อ ต้มยำน้ำใส น้ำข้น แห้งต้มยำ เย็นตาโฟ อา ค่ะ อา ครับ เออ โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งลาบด้วย เอ อ ท้าย โอ้ ย
สุดเลือกราคาอย่างน้องขวัญเหรอน้องขวัญหนูตัวเล็กหนูเอาชามเล็กไปก็พอไม่รู้พี่สบประมาทหนูหรือเปล่า สามสิบสอง บาท ดอม ดอมเอาไปชามใหญ่หกสิบบาท ส่วน พี่นั้นตัวใหญ่และพุงใหญ่พี่เอาจัมโบ้หนึ่งร้อย บาทครับ ค่ะเออครับอื้อ ฮือ เออ อา ค่ะ
แล้วก็มีใหญ่เบอร์เรอร์ที่คุณผู้ชมเห็นใหญ่เบอร์เรอร์เนี่ยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเขาบอกกินได้ สี่ห้า คนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ชามใหญ่เบอร์เรอเราสามคนก็กินได้เลยดิ

เดี๋ยวพี่ขวัญอย่าสบประมาทพี่เบิร์ต

เอาเมนูอื่นก็มีนะเขามีกะเพราไข่ไข่ข้นชามยักษ์ อยากทาน

นี่ฮะร้อยเดียว ราดหน้าลอยฟ้าจานละร้อยห้าสิบกินได้ สองสามคน ครับ
แล้วยังเอาใจสายประหยัดงบน้อยเขาบอกว่ามีเมนูข้าวกระเพรา
ข้าวผัดส้มตำของทอดเมนูยำต่างๆสามสิบสองบาทที่ร้านนี้ขายถูกนะ
ทุกเมนูเรียกรวมกันว่าเมนูคุ้มกระตังก็คือสามสิบสองบาท
ซึ่งเมนูพวกนี้ขายดีมากๆครับ ที่ร้านยังมีอะไรน่าทานอีกกว่าร้อยเมนูนะครับ ครับ
นะครับวัตถุดิบทุกอย่างขึ้นราคาหมด
คือร้านไหนนะตอนนี้นะเขาก็วัดใจกัน
อย่างร้านนี้ก็วัดใจเหมือนกันราคาเดิมครับ
ขายราคาเดิมไม่ขึ้นคือเห็นลูกค้ากินได้

อย่างนี้ก็กำไรน้อยเลย อ่านะครับ
แต่ว่าร้านเปิดขายทุกวันนะครับเจ็ดโมงเช้า
โอ้โหปิดดึกใช้ได้ปิด ห้าทุ่ม สอบถามได้ที่เพจนี้ครับที่อยู่หน้าจอนะครับ คุ้มกระตังสามสิบสองบาทกว่าร้อยเมนู ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วแคปไปนะโอ้ยพอมาเห็นถ้วยเทียบกับคนแล้วเออจริงว่ะกินได้สี่ห้าคน ใช่

อย่างผู้ชายก็สักสองคนสี่คนได้นะ

ใจเย็นใจเย็นให้จบรายการก่อน